บอกว่ามีมือปืนหวังจะไปปลิดชีพแล้วคนคนนี้เป็นสอทอที่ชื่อว่าสอทอโอ
เขาเป็นน้องเมียของภรรยาของคุณอู๊ดเป็นต่อ
ทีนี้มันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบริเวณนะคะ
ถนนประดู่งามตาคลีพิรมเขาบอกว่ามันเป็นทางคุณเห็นด้านข้างไหม
ไร่อ้อยเห็นไหม มันสูงแบบนั้นและแน่นอนมันเปลี่ยว อ่าฮะ
เปลี่ยวจริงค่ะตรงกลางไร่อ้อยตรงนี้นะคะ
อยู่ที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอศรีเทพที่เพชรบูรณ์เหตุการณ์เกิดค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยแหละ
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอกับรถยนต์นะคะ
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำดูรถร่องรอยเนี่ย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนนะคะขนาด สิบเอ็ด มอมอ
ตรงไหนบ้างกระจกข้างฝั่งคนขับกระจกหน้าร่วมเจ็ดแห่ง
แล้วมีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกด้วยนะคะตำรวจรวบรวมเนี่ย
ก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเจ้าของรถอย่างที่บอก
คือนายรณชัยใยสินอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นสมาชิกสภาเทศบาล
สหรือสทตำบลโคกสะอาดสทโอ๊คนั่นแหละค่ะ
หลายคนรู้จักเขาดี เป็นคนดังเมืองศรีเทพเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นน้องภรรยาของคุณอุ๊บเป็นต่อซะด้วย
ตลกชื่อดังกันนะคะอะเคราะห์ดีที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ทางด้านของสทโอ๊คเขาบอกแบบนี้ว่าตอนแรกเนี่ยก่อนเกิดเหตุ
ตัวเขาเนี่ยไปประชุมประจำเดือนอยู่ในหมู่บ้านตราคีพิรม
และตอนนั้นน่ะขับรถกลับบ้านแล้วนะมันต้องขับผ่านป่าอ้อย
จริงอีกร้อยเมตรเนี่ยจะถึงตรงถนนหลักถนนใหญ่แล้วอยู่ดีๆมีคนร้ายสองคน
ดักอยู่ตรงนั้นทำทีลักษณะโบกรถแล้วบอกให้เขาชะลอรถ
แล้วหลังจากนั้นคนร้ายสองคนกระหน่ำยิงปืนเข้ามาใส่ที่รถของเขาแบบไม่ยั้ง
ตัวเองเนี่ยเขาเล่าว่าเขาก็เลยคว้าปืนเก้ามมเนี่ยที่พกติดตัวมายิงต่อสู้นะคะ
คนร้ายพอเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าอ้อยสภาพ แบบนี้ ตำรวจบอกคนร้ายน่าจะเตรียมการและวางแผนมาอย่างดี ครับ โอ้โห
คงจะสะกดรอยตามมาแล้วตั้งแต่ต้น และมาดักซุ่มตรงที่เปลี่ยวแบบนี้หวังจะลอบสังหาร
แต่สุดท้ายสทโอ๊คยิงสวนเขาก็เลยหนีกันไปไอ้คนร้าย
สาเหตุตำรวจคาดแบบนี้ก่อนนะอาจจะมาจากการที่สทคนดังเคยไปร้องเรียนเรื่องของการทุจริต
เกิดความขัดแย้งส่วนตัวก็ได้ก็ไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ล่าสุดไปดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะใน เฟซบุ๊กเนี่ย
เขาโพสต์โพสต์เป็นภาพของตัวเองแล้วก็บอกไว้แบบนี้ด้วยว่า

การตรวจสอบเนี่ยต้องได้ลูกปืนกลับมาขอบคุณครับสั้น
นก็คือบอกให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าตำรวจจะสืบสวนไปในทิศทางไหนนะคะ
ว่ามันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องประเด็นร้องเรียนทุจริต
หรือว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัวกันแน่ค่ะครับ